สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ ก็ติดทั่วไทยนะครับติดตามในตลอดข่าวสุดสัปดาห์
โอ้โหมาพร้อมกับเพลงที่มันรวดเร็วจังหวะ แบบนี้ มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
แหมเอาใจสายย่อกันเลยทีเดียวแต่ว่านี่มาเจอกับเราสองคนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้สนุกสนานแน่นอนนะ
ใช่ค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวสนุกมาฝากคุณผู้ชมรวมไปถึงของกินเด็ดด้วย
และวันนี้เรื่องที่เขาแชร์กันในโซเชียลเยอะเนี่ยจะเป็นเรื่องของนักมวยรุ่นจิ๋วที่เป็นเด็กผู้หญิง

ว่าน้องคนนั้นที่จะมาต่อยมวยชกมวยเป็นใคร
เพราะว่าเขาแชร์กันฮือฮามากลีลาน้องไม่ธรรมดานะคะ
ที่สำคัญคืออย่างที่บอกน้องเป็นผู้หญิง
ทำไมถึงสนใจการชกมวยต่อยมวย

วันนี้ก็จะเชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์มา
วันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไปไหนทำอะไรกันมาบ้าง

คุณชนะคุณไปตลอดกินมา
ไปหลายที่หลายทางเลยทีเดียว
ก็ของอร่อยเยอะแยะนะครับในประเทศไทย

อาหารที่ไหนอร่อยคุณก็เช่นกัน

หนีไปเที่ยวจริงไปทำงาน
แต่ว่าก็ถือโอกาสว่าเราได้ไปท่องเที่ยวด้วยไปทำงานด้วย

บ้านเดียวกันภาษาอะไร

แล้วก็เดี๋ยวจะมีมานำเสนอแน่นอนว่าเราไปไหนทำอะไรมา

แต่ว่าข่าวแรกวันนี้เนี่ยจะเป็น เรื่องราวขำๆไหมคุณ อื้อฮือ
ถ้าช่วงต้นรายการของเราพูดถึงเรื่องของเด็กใช่ไหม

ผมก็มีเหมือนกันเด็กที่จะมาโชว์ความสามารถในการกิน

แน่นอนเพราะว่าเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่คุณผู้ชมครับ

แล้วไปดูลีลาการทานของเหล่าบรรดา

ติดตามได้ในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
เพราะเรื่องกินเป็นเรื่องใหญ่
ไม่ว่าใครก็ห่วงกินกันทั้งนั้น
เหมือนหนูเหล่านี้ไม่เชื่อไปดูจ้า

กินก็อยากจะกินแม่แต่ง่วงมันก็ง่วงนะ
มันก็เลยเป็นแบบนี้ล่ะครับ
ถ้ามันไม่ไหวก็อย่าไปฝืนเลย
เดี๋ยวตื่นมาแล้วค่อยกินนะบ๊ายบาย
มาดูกันต่อกับหนูน้อยคนนี้
ที่กินอย่างไม่แคร์เวิลด์ก้ม
หน้าก้มตากินกินเข้าไปกินเข้าไปอีก
อร่อยไหมล่ะครับพ่อคุณ

ไม่รู้ว่าน้องเขากินอะไรเข้าไปครับ
แต่ที่รู้เนี่ยอย่าได้ไปแหยมน้องเขาเชียวนะ
ไม่งั้นเนี่ยอาจจะโดนปล่อยพลังใส่ได้
แต่เด็กบางคนก็มีความพยายามในการกินเหมือนกันนะครับ
อย่างเช่นน้องคนนี้เนี่ยความพยายามอยู่ที่ไหน
ของกินอยู่ที่นั่นอ้าวฮึบอีกนิด
ใกล้แล้วอีกหน่อยอย่าเพิ่งยอมแพ้
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยหมดความอดทนซะอย่างนั้นน่ะ
ยากเย็นนักก็หยิบมันกินซะเลย
แอบขี้โกงนะเนี่ยลูกใครล่ะครับ
แต่สำหรับบางคนต่อให้จะพยายามแค่ไหนก็ไม่ได้กินครับ

หนึ่ง สอง สาม เริ่ม
ดูท่าทางการกินไอติมครั้งนี้เนี่ย
จะไม่ง่ายอย่างที่คิดซะแล้วล่ะครับ
แต่น้องเขาก็ไม่เคยย่อท้อ

เดี๋ยวมันต้องได้กินอย่างแน่นอน
อ้าว สงสัยน้องเขาจะโมโหหิว
โถ อย่าเพิ่งไป
กลับมาเอาไอติมก่อนนะเจ้าหนูละละละละแลมแลม
เลย

สงสารนะสุดท้ายต้องกินกระดาษ

จริงมันเป็นรีลาการขายของของร้านไอศครีมไง จุดเด่นของเขา

เขาจะหลอกล่อว่ากว่าเราจะได้ทานต้องใช้เวลานิด
สุดท้ายน้องเขาน่าสงสารนะต้องกินกระดาษแทน
แต่เหมือนกับน้องใบตองเลยเด็กนี่ชอบกินยางลบ

ไม่ห้ามกันเลย แทะไม้ คุณเป็นปลวกเหรอ?

รัก แล้วก็มานำเสน่ อให้ได้ ติดตามกัน ใช ถูกต้อง ค่ะ

ช่วงหน้านะคะเดี๋ยวไปเรียกน้ำย่อยด้วยของกินกันก่อนเลย
เรามีหมูสะเต๊ะสูตรเด็ด
เป็นหมูสะเต๊ะแบบไร้ไม้
มีไม้มาไม้เดียวเนี่ยในหนึ่งจานจะกินยังไงเป็นยังไงดูกันค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปอิ่มพุงกากันต่อเลยกับก๋วยเตี๋ยวเรือบุฟเฟ่
อิ่มไม่อั้นท่านละห้าสิบห้าบาท